พาคุณผู้ชมไปสำรวจตลาดขายวัสดุก่อสร้าง

แต่ว่าเอกชนยังคงอยากให้รัฐนั้นลงทุนตามแผน
เพื่อสร้างบริการให้น่าลงทุนมากกว่านี้
ติดตามจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
กำลังเร่งจัดเรียงเหล็ก ปูนซีเมนต์ วัสดุก่อสร้างต่าง

และบริษัทเอกชนภาคอสังหาริมทรัพย์ที่มีความต้องการมากในปัจจุบัน
ทำให้ยอดขายวัสดุก่อสร้างไตรมาสแรกของบริษัท
เติบโตได้ดีถึงร้อยละสิบหรือมีมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะเป็นคลังสินค้าทั้งปูนเหล็ก
แล้วก็สินค้าตกแต่งบ้านที่บริษัทแห่งนี้สต็อกเพิ่มขึ้นถึงร้อยละยี่สิบนะคะ
เพื่อจะรองรับโครงการก่อสร้างของภาคอสังหาริมทรัพย์
และโครงการลงทุนของภาครัฐที่จะเกิดขึ้นในช่วง สามถึงสี่ เดือนข้างหน้านี้ค่ะ

ว่าการลงทุนของภาคเอกชนในช่วงครึ่งปีหลังนี้ยังสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องค่ะ

โดยเฉพาะธุรกิจก่อสร้างที่ได้รับอานิสงส์จากการลงทุนของภาครัฐ
เช่นโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้า ก่อสร้างรถไฟทางรางและถนน
ซึ่งไตรมาสแรกของปีนี้ ภาพรวมธุรกิจก่อสร้างเติบโตได้ร้อยละ สิบถึง
มีมูลค่ากว่า สี่แสนล้านบาท
ขณะที่อสังหาริมทรัพย์ตามแนวรถไฟฟ้าก็เติบโตได้ดีเช่นกัน
ประกอบกับมีมาตรการภาษีกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ในช่วงที่ผ่านมา
ทำให้ประชาชนเร่งโอนบ้านเพื่อใช้สิทธิ์ให้ทันก่อนหมดอายุ
ส่งผลให้ยอดขายสินค้าตกแต่งบ้านขยับขึ้นถึงร้อยละสิบ
จึงเชื่อว่าหากรัฐเดินหน้าลงทุนได้ตามแผนที่วางไว้ได้
จะช่วยผลักดันให้การลงทุนภาคเอกชนเพิ่มขึ้นด้วย
ด้วยที่ภาครัฐเริ่มลงทุนมีความมั่นใจในเรื่องการลงทุนเนี่ย
ภาคเอกชนจะเป็นตัวเคลื่อนไหวเร็วกว่า
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในคิวแรกเนี่ยการเติบโตจะมาจากภาคเอกชน
ซึ่งส่งเสริมไปกับภาครัฐบาล
เพียงแต่เม็ดเงินของรัฐบาลเนี่ยจะไม่ได้ออกมาตู้มเดียวทีเดียวหลายแสนล้าน
แต่หมายถึงว่าในการขับเคลื่อนนะคะ
มันจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งสร้างความมั่นใจให้กับภาคเอกชน
แล้วก็จะได้ลงทุนไปล่วงหน้าเลย
ต่างจากผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์
ที่ต้องการให้รัฐเดินหน้าโครงการลงทุน

เพราะที่ผ่านมาภาคอสังหาริมทรัพย์
ขยายตัวได้ตามแรงกระตุ้นจากมาตรการภาษี

ขณะเดียวกันโครงการบ้านประชารัฐ
ก็ไม่สามารถขายได้ตามเป้าหมาย
เพราะลูกค้ามีปัญหาหนี้ครัวเรือนในระดับสูง
โดย หนึ่งร้อย รายขอสินเชื่อได้เพียงแค่ สามสิบ รายเท่านั้น

ถ้า เร่ง ความชัดเจนขึ้นมามากกว่านี้อีกสักนิดนึง
มันก็น่าจะทำให้บรรยากาศในการลงทุนเนี่ยดีขึ้น
หากรัฐบาลมีแผนการลงทุนที่ชัดเจน

ความเชื่อมั่นของภาคเอกชนย่อมกลับคืนมา
และเร่งลงทุนตาม ซึ่งจะส่งผลดีต่อภาคเศรษฐกิจไทย
มีโอกาสเติบโตได้ตามเป้าหมายที่ร้อยละ สามจุดสาม ในปีนี้